สนานอยู่กับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

ไปติดตามกันเลยในกิจกรรม

เฮยกตำบล ตลอดข่าว
จร ยกตำบล โอ้โหชอบแบบแน่น

ควายค่ะบอกเลยถ้าเห็นแล้วต้องหลงรัก
คุณจะหมายถึงเจ้าฉลามชน
ควายสุดฮอตยอดฮิตในตอนนี้ใช่ไหม
โอ้โหตอนนี้มีแต่คนมารุม

ขายราคาเป็นสิบล้าน
บอกเลยว่าแค่น้ำเชื้อก็ราคาขนาดนี้แล้ว
เพราะหนุ่มกล้ามแน่นตัวนี้จะเป็นอย่างไร
ทำไมถึงฮอตฮิตที่สุดในแดนตะวันออก

นี่นะคือควายรูปหล่อบึกบึนของจังหวัดชนบุรี
บอกเลยว่าควายสาวทั้งหลายที่หลงไหลพ่อหนุ่มตัวนี้เนี่ย
เขามีนามว่าเจ้าฉลามชน
เพราะเจ้านุ่มตัวนี้เป็นพ่อพันธวาย
ที่ขายน้ำรักได้ราคาเป็นล้านเลยล่ะครับ

ขนาดเทียบกับรถฟอร์จูเนอร์
และรถตู้เนี่ยยังสูงใหญ่เสมอกัน
นี่ถ้ายืนข้างกับช้างเนี่ยคิดว่าช้างล่ะครับ

เกิดจากแม่สายชนบุรีครับ
ใครที่อยากชมความหล่อเหลาของพ่อฉลามชน

ทิศต่อหอมชื่นฟาร์มควายไทย
คุณพระเห็นอย่างนี้บอกเลยว่า
เราไปขายควายกันดีไหมคะ
คิดถึงขั้นจะเปิดฟาร์มควายแล้วนะคะ

ฉลามชนเนี่ยนะคือรูปหล่อกำยำหุ่นแบบอย่างดี
ตามแบบฉบับอัตลักษณ์ของควายไทยเด๊ะ
นี่ไงถึงบอกว่าเป็นตัวตึงตัวดังในแดนตะวันออก
แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจ โอ้ย ดีที่สุดเลย
ใช่แล้วตรงตามสเปคเลยผู้ชายขายน้ำ

มีผู้ชายอีกคนนึงไม่รู้เขาขายอะไร

เป็นไปได้งั้นไปดูเขาดีกว่าในตลอดข่าวจ้า
บอกเลยว่าความสนุกที่ชนบุรียังมีอีกเพียบ
ถึงแม้คุณไม่ได้ไปแต่บอกเลยว่า
สะใจมากที่ได้แกล้งคุณ
ขนาดตัวไม่ไป